แล้วก็มาถึงวินาทีที่จะตัดสินโชคชะตาอนาคตของครอบครัวพี่แรมนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เราภาวนาให้ทุกครอบครัวอยู่แล้ว
ว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องทุกข้อ
รวมทั้งครอบครัวของพี่แรมด้วยนะ

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจและลุ้นไปพร้อมกัน
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และโจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะ
น้องกายจะต้องแกะถั่วลิสงให้ได้ห้าสิบเมตร
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งห้าสิบเมตรได้อยู่แล้ว
แต่เวลาที่น้องกายทำสองนาทีครึ่ง

ถือว่าผ่านจะได้หรือไม่ได้
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ข้อแรกนะครับ ห้าพันบาทนะ
แต่เราลุ้นว่าอยากให้ถูกทุกข้อต้องได้เท่านั้นนะ

ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้ได้ได้

เกือบมากแล้วเฉียดฉิวมาก
ครอบครัวของพี่แรมนะครับจากพิศนุโลก

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ลุ้นกันต่อเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนอะ
พี่แรมเนาะ ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องภาษาไทยป ห้า ครับ
สำหรับคำถามเรื่องนี้ก็คือ
คำใดเขียนถูก ข้อสามค่ะหลงไหล
และน้องแนนเลือกตอบตัวเลือกที่สามหลงไหล

เอาใจช่วยกันนะฮะ

ถูก

คำใดที่เขียนถูก
แนนสับสนระหว่างคำไหนกับคำไหน

เขียนถูกต้องแล้วก็ถูกครับเวทมนต์ถูกต้อง
เวทมนต์สะกดด้วย
สละเอวอแหวนทอทหาร

ลุ้นกันต่อนะครับ

จะได้เงินหมื่นไหมก็ขอให้เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องคาราบาวครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

แรมนะฮะเลือกตอบตัวเลือกที่สามคนจนผู้ยิ่งใหญ่

ถูกครับ
นั่นก็คือเพลงคนจนผู้ยิ่งใหญ่

ตอนนี้ถูกไปแล้วสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

ละยิ้มขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงนะฮะ

ข้อสุดท้ายนี้ก็สำคัญ

จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่
ขึ้นอยู่กับข้อสุดท้ายนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ผนังด้านหน้าบ้าน
มีอิดบล็อกแก้วทั้งหมดกี่ก้อน

น้องโบเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ก้อนซึ่งเป็นคำตอบที่
กลับบ้านในวันนี้

สองข้อหนึ่งหมื่นบาท โอ้ หนูอย่าลืมนะลูก
ว่าที่เรามาในวันนี้เรามาเป็นครอบครัว
แล้วครอบครัวของเรามากันด้วย
ความรักเรามาตั้งใจทำแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความรัก
และความสามัคคีที่คนในบ้านมีนะลูก
จะบอกให้นะลูกว่าหนูรู้ไหมว่าเงินหนึ่งหมื่น
บาทเนี่ยไม่น้อยเลยนะไม่
เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมลูกชาว

ก็ได้ว่าแม่ก่อสร้าง

นานไหมครับ ก็นานค่ะ เห็นไหมลูกนี่เรามาต่อ
คำถามเพียงแค่ไม่กี่ข้อ

รักสุดหัวใจของผู้หญิงคนนี้จริงนะครับคุณผู้ชม

ทุกท่านก็คงจะช่วยกัน

นี้เขายังมีผู้

พี่แรมเองนะครับก็ป่วย

ได้สามารถอยู่ดูแลซึ่งกันและกันให้นานที่สุด
เท่าที่จะเป็นไปได้เนอะสู้นะพี่นะ

แล้วผมขอให้อานิสงส์ผลบุญนะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองครอบครัวของพี่
ให้มีปฏิหารนะครับ

ให้พี่กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง

ที่มาถ่ายทอดให้กับเราขอบคุณทุกชีวิตครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิต พบกับผม
และโจทย์สี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่แนนขึ้นมาตอบครับ

ปห้า นึกว่าจะบอกว่า
หนูไม่ได้ตอบพี่แนนต้องตอบแทนหนูให้ได้ค่ะ